สองแม่ลูกนะคะที่กำลังนอนหลับอยู่แล้วไปเจองูลายสอเนี่ยเลื้อยผ่าน
คนลุกแค่ไหนคุณผู้ชมไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
โอ้ยยกลูกหนีแทบไม่ทันต้องยกจริงนะ
ก็นี่ไง หลับสนิทไม่รู้เลยว่างูเนี่ยมันกำลังเลื้อยผ่าน เขาหลับสนิทเลยอะ
ตอนแรกผ่านไปทางขาลูกก่อนผ่านไปลูกก็ยังหลับสนิทหลับสบายเหมือนเดิม
ก็หลับแบบลึกเลยอะ จริง
แล้วงูมันก็เลื้อยผ่านลูกไปจนถึงขาแม่
เลื้อยไปหาแม่จังหวะที่หาแม่นี่แหละแม่รู้สึกอะไร
สะดุ้งตื่นขึ้นมาโอ้โหรีบคว้าตัวลูกอย่างไวค่ะ
แล้วงูมันก็เลยเลื้อยหนีออกจากบ้านไปในจังหวะเดียวกัน
ต่างคนต่างตกใจกัน ตกใจสิคะคุณใครเห็นแบบนี้ก็ตกใจเหมือนกัน
เอาจริงนะดูตอนแรกดำมาอย่างนี้แล้วบางจังหวะมันเหมือนแผลแม่เบี้ย
ผมนึกว่างูเห่า น่ากลัวแต่แต่ปรากฏว่ามันเป็นงูลายสอนะคะ
เป็นงูขนาดเล็กไม่มีพิษนี่นี่แต่ขึ้นชื่อว่างูอะ
ใครก็กลัวแล้วยิ่งจังหวะที่เราหลับอยู่ไงคุณตกใจสิ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะคะ
แต่สุดท้ายก็เอาล่ะงูก็จากไปนะคะเจ้าของบ้านก็ทำใจได้นะคะ
ก็หลังจากนั้นก็คงต้องระมัดระวังมากยิ่งขึ้นด้วย
ให้ดูแล้วก็ต้องระมัดระวังด้วยคุณผู้ชม
บางทีเราเนี่ยอาจจะไม่ได้ปิดบ้านสนิทบางทีงูหรือสัตว์มีพิษเหมือน เลื้อยคลานอาจจะเลื้อยเข้ามาได้นะคะ ครับ